การปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับที่ชนบุรีมีการจับเอเย่นรายใหญ่ในอำเภอเมืองได้
พร้อมของกลางเป็นยาบ้า สองพัน เมตร
โดยมีการสารภาพว่านำไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
และขายต่อให้กับแรงงานในพื้นที่ด้วย
ตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามสพเมืองชนบุรี
ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสุรชัยจาริยสินอายุ สามสิบสี่ ปี
ภายในบ้านหมู่สามตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากที่ตำรวจเองได้ขยายผลจากการจับกลุ่มผู้เสพ

ดังนั้นตำรวจก็บอกว่าพอจะรู้ข้อมูลและวางแผนล่อซื้อซะเลย
โดยจากการเค้นสอบถามผู้ต้องหาก็ยอมรับสาภาพนะครับว่า
แล้วก็ได้พาไปนะแหล่งที่ซ่อนยาบ้าไปชี้จุดตรงนี้

ที่ได้นำยาบ้าห่อด้วยถุงอย่างดี
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกหูฮิ้ววางไว้
ทำให้คนผ่านไปผ่านมาก็นึกว่าเป็นแค่ถุงขยะ
แต่จริงแล้วแกะออกมาพบเป็นยาบ้าจำนวนถึง สองพัน เมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมไปสืบสวนสอบสวนต่อ

ก็ได้ขายยาบ้านี่แหละให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็คนงานแถวบ้าน
แต่ยาบ้าที่พบจำนวน สองพัน เมตรเป็นของนายเต๋า
ไม่ทราบชื่อจริงและนามสกุลเขาเป็นคนฝากไว้
ตัวเองเป็นแค่ลายเล็กที่ไปขายให้เล็กน้อย
ไม่กี่เม็ดแต่ว่าสองพันเมตรเนี่ยไม่ใช่ของเขาเขาบอกแบบนี้นะครับ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อแล้วก็บันทึกการจับกลุ่ม
ในข้อหามียาเสพติดยาบ้าอยู่ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายพร้อมส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะฮะก็เป็นเรื่องของการจับกลุ่มเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นภาพขณะที่ทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองจังหวัดศรีสะเกษ
ส่วนที่กำลังเลยนะฮะตามติดรถกระบะคันนี้
ตามติดนักค้ายาเสพติดสามคน
ขณะที่ขับรถกระบะที่ข้างหลังบรรทุกรถจักรยานยนต์มาด้วย
การจับกลุ่มครั้งนี้นะครับเริ่มจากเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งเตือนจากสายลับ
บอกว่าขบวนการค้ายาเสพติดเขาจะขับรถกระบะ
มาตามถนนสายกันทรลักษณ์ขุนหาร

เจ้าหน้าที่เห็นรถคันนี้ก็ใช่ละมั้ง
ก็เลยขอแสดงตนเข้าตรวจค้น
ในเบื้องต้นในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่เมื่อนำทั้งสามคนไปตรวจปัสสาวะพบมีผลเป็นบวก
แล้วก็ยอมรับว่าจะนำรถจักรยานยนต์ไปแลกยาบ้าในพื้นที่อำเภอขุนหาร
เป็นส่วนหนึ่งในขบวนการไงนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงขยายผลจนจับกลุ่มนายมงคลยอดอิน
ชาวอำเภอขุนหารได้พร้อมของกลางยาบ้า
แล้วก็กัญชาจำนวนหนึ่งพร้อมกระสุนปืนนะครับ
เงินสด หกหมื่น บาท รถกระบะ หนึ่ง คัน
รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้กว่า แปดแสนบาท
ก่อนนำตัวนายมงคลพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสพขุนหารดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวก
ได้สมัครใจที่จะเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูตัวต่อไปด้วยครับ